จากการเดินทางกลับด้วยการขับรถส่วนตัว
หรือว่านั่งรถตู้รถเหมากันแล้วเนี่ยนะคะ
บขศเองก็เป็นอีกหนึ่งเส้นทาง
หนึ่งช่องทางที่ประชาชนใช้ในการเดินทางกลับเข้ากรุงเทพค่ะ
เขาบอกว่าที่หมอชิดสองนะคะวันนี้หนาแน่นตั้งแต่เช้าแล้ว
เพราะว่าประชาชนจำนวนมากเดินทางกลับกรุงเทพ
บขศเองก็บอกว่าต้องมีการเตรียมจัดรถในการที่จะรองรับ
รวมทั้งประสานกับหน่วยงานขนส่งเร่งระบายความแออัดภายในสถานีด้วย
บรรยากาศตอนนี้เป็นยังไงไปติดตามพร้อมกันกับคุณทิตาภาสิริพิพัฒน์
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานมาจากที่หมอชิด
สายใต้สายอีสานและสายเหนือที่ออกเดินทางจากภูมิลำเนา
ตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมาทยอยเดินทางถึงกรุงเทพแล้ว
ในช่วงเช้าของวันนี้หลายคนฉลองปีใหม่ในรถโดยสาร
เพื่อให้กลับถึงกรุงเทพในเช้าวันที่สองมกราคม
และพร้อมทำงานวันแรกของปีใหม่ในวันที่ สาม มกราคม
สองคะตอนนี้เราวันที่สองเองนะ
ก็เพราะว่า ที่เรารีบมาเพราะว่าหนึ่งคนก็จะแน่นรถก็จะไม่มี
เราต้องรีบมาทำงานนะคะเพราะว่างานเปิดวันที่สาม
เราจะไม่มาให้มันให้ให้ใกล้ใกล้วันค่ะเราต้องมาก่อนอย่างน้อยก็ต้องวันหนึ่งอะค่ะ
บริษัทขนส่งหรือบขศประเมินว่า

เดินทางกลับเข้ากรุงเทพไม่ต่ำกว่าหนึ่งแสนคน
ทำให้บขศได้จัดรถโดยสารรองรับประชาชนในเที่ยวขากลับ
ตั้งแต่วันที่ สองถึงสาม มกราคม
โดยจัดเที่ยววิ่งทั้งรถบขศรถร่วมและรถตู้
จากปกติวันละ หกพันสองร้อยสามสิบแปด เที่ยว
เพิ่มเที่ยวเสริมอีกวันละประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เที่ยว
ซึ่งจะรองรับประชาชนได้สูงถึงวันละประมาณ หนึ่งแสน
นี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งแสนห้าหมื่นคนนะครับ เราเราจัดเที่ยววิ่งรองรับไว้เนี่ยได้ประมาณ เจ็ดพัน เจ็ดพัน ถึง แปดพัน เที่ยวนะครับได้ขอความร่วมมือจาก ผู้ประกอบการนะครับให้ให้จัดส่งรถกลับไป
รับผู้โดยสารแล้วก็ยังมีรถโดยสารไม่ประจำทางอีกบางส่วนนะครับที่เข้ามาลงทะเบียนแล้วเพื่อเข้ามารองรับประชาชนที่จะเดินทางกลับเข้ามา สำหรับบรรยากาศทั้งในและนอก
สถานีขนส่งวันนี้หนาแน่นไปด้วยประชาชนทั้งขาเข้าและขาออกส่งผลให้การจราจรด้านหน้าติดขัดเล็กน้อยสำหรับ
ขนส่งทางบกในการนำรถโดยสารไปจอดส่งผู้โดยสารที่กรมการ
รวมทั้งได้ประสานขอสมกจัดรถชัตเติ้ลบัสสิบคัน
อำนวยความสะดวกประชาชนและจัดคิวรถแท็กซี่
ให้เข้ามารับผู้โดยสารภายในสถานีขนส่งด้วย
บขศคาดการณ์ว่านะคะตลอดช่วงเช้าและช่วงเย็น
จะเป็นช่วงที่ประชาชนเดินทางกลับเข้ากรุงเทพหนาแน่นมากที่สุดค่ะ
จึงแนะนำให้ประชาชนนะคะวางแผนการเดินทางแล้วก็วางแผนต่อรถเพื่อกลับบ้านด้วยค่ะทิตภาสิริพิพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากสถานีขนส่ง